ก็เรียนตรงๆว่าณวันนั้นก็ก็ยังไม่มีเงื่อนไขว่าผู้นำเข้า

เพราะฉะนั้นการค้าทุกอย่างเนี่ยนะครับเราก็คงจะไปก้าวล่วงเขาไม่ได้
แต่ความเป็นไปได้มีอย่างเดียวคือจีนเริ่มวิกฤต
นะครับการที่จีนจะจะมีออเดอร์เข้ามาหรือว่าจะมีการส่งออกอันนี้อันนี้ไม่ทราบ
ตอนนั้นนะครับ เป็นตัวเลขที่มันรวมหลาย ๆ อย่างอยู่
พอเท่าที่ฟังข่าวมาก็มีทั้งเชือกผูกรองเท้ามีทั้งผ้า
มันก็ไม่ไม่ใช่คำตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันคือหน้ากากอนามัย

ภาษีอยู่แล้วนะซึ่งเราพอเขายกเว้นภาษี
มาเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาผลิตแข่งกับ

เพราะถ้าเราเราให้สิทธิ์คนที่ได้รับการยกเว้นภาษี

มีการตั้งคำถามด้วยค่ะว่าการที่ส่งออกไปช่วงเดือนมกราที่ส่งออกเยอะๆค่ะ เหมือน คนในกระทรวงพาณิชย์อาจจะแบบรู้เห็นกับทางโรงงานนะคะ ที่จะบอกว่าเดือนกุมภาอาจจะแบบว่าส่งถูกจำกัดการส่งออกอะค่ะเหมือนมีการส่งซิกกันไปก่อน อืมไอ้นั่นเป็นการตั้งข้อ

มีแล้วก็รู้แค่วันที่

ต่างๆนะครับ ถ้าบอกล่วงหน้าไปเนี่ยเหมือนนี้
น้องกังวลนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับเราเร็วมาก

ประเด็นที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องลับนะครับ โอกาสที่จะหลุดรอดไปข้างนอก
เนี่ยผมว่าก็รู้กันไม่กี่คนเองสองสามคนที่รู้กันถ้ารู้ว่า
ถ้ารู้ก็คือมันคงคงอยู่สองสามคนเนี่ยนะครับไม่มี
มันก็เลยอยู่ในเงื่อนไข สามเงื่อนไขที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีพูดไปเมื่อกี้นะครับ

ถ้าจะผลิตใช้ในเมืองไทยก็ต้องไปปรับกระบวนการใหม่
ต้องไปเรื่องของภาษีนำเข้าจะต้องไปเรื่องของการปรับภาษี

แล้วถึงจะสามารถผลิตแล้วก็ขายในประเทศได้

แล้วก็ผมเรียนแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องของโลโก้สินค้าเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นการรับจ้างผลิตเราก็ต้องส่งไปให้ ประเทศไอ้ผู้ผู้ผู้ซื้อในประเทศปลายทางนะครับ
ตรงนี้เราเอามาขายในเมืองไทยไม่ได้อยู่แล้ว
ด้วยสองเงื่อนไขนี้มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะกักไว้
แล้วก็กรรมการเองก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่อนุญาตเขา
เพราะถ้าถ้าจะไม่อนุญาตต้องต้องอ้างเหตุผลได้ว่าทำไมถึงไม่อนุญาต
ตรงนี้มียื่นมาเยอะนะครับ ยื่นมาทั้งหมด ห้าสิบ กว่าล้านชิ้น
แต่จริงๆที่พิจารณาอนุญาตไปล่าสุดนะครับ ในจำนวนนี้นะครับประมาณ สิบกว่าล้าน
กว่าล้านนี่ตั้งแต่สองเดือนมาแล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณสักห้าหกแสน
ประมาณสักห้าหกล้านชิ้นเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มากมาย เมื่อเทียบกับที่เขาขอมา
ส่วนอื่นที่มันอยู่อยู่ในเงื่อนไขของหน้ากากที่ใช้ในเมืองไทยนะครับ
กรรมการเสนอขึ้นมาคือไม่อนุญาตครับ เรามีกรรมการกลั่นกรองครับ
ไม่ได้หมายความว่าอยู่ๆแล้วอธิบดีจะไปเซ็นอนุญาตเลย มีกรรมการที่มีทั้งกระทรวงสาธารณสุข
มีทั้งกระทรวงพาณิชย์ร่วมในการพิจารณา ว่าใช่หรือไม่ใช่
โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมพึ่งพาเขาเยอะมากเลย
เพราะว่าเขาจะรู้ว่าหน้ากากแบบไหนใช้หรือไม่ใช้
เรียนได้เลยว่า ถึงถึงยึดไว้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเมืองไทย
ทีมงานผมมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นตลอดว่า
ไม่ว่าจะใครจะตั้งข้อสงสัยหรือว่าจะมีคำถามนะครับ

แล้วผมก็มีหน้าที่จะทำให้เห็นว่า
เราความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจในการทำงาน
เราจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาออกไปได้นะครับ
แต่ว่าผมไม่ผมไม่ผมไม่ว่าคนที่ตั้งข้อสงสัยหรือตั้งคำถาม

แต่ว่าเราก็ต้องมีสิทธิ์ในการอธิบายนะครับ

ทีมงานผมก็บอกได้เลยว่า
ตอนนี้ต้องทำหน้าที่เป็นคนจัดการ

ให้ทั้งผู้ค้าปลีกทั้งหลายนะครับแต่ก็
แต่เพื่อให้มันวิกฤตตัวนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ